คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีเหตุเกิดขึ้นที่พังงา
เพราะว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปแทงนางจีรวรรณสิริรักษ
หรือว่าป้าปี๊ดวัยแปดสิบปี
ซึ่งป้าปี๊ดเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพังงาหลายสมัย
แล้วก็ผู้คนต่างรักป้าปี๊ด
คือป้าปี๊ดเป็นคนทำงานดีขยันขันแข็งชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
งานบุญงานราชงานหลวงไม่เคยขาด
ดังนั้นพอป้าปี๊ดเสียชีวิตชาวบ้านก็เลยเสียใจมากนะครับ
ถูกฆ่าตายเมื่อวานนี้ตอนช่วงสาย
ปรากฏว่าตำรวจพังงาทำงานเร็วจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ปมมาจากเรื่องของลูกชิ้นทอดและการถูกดูถูกดูแคลน
ดังนั้นทีมข่าวของเรานะครับก็ติดตามประเด็นนี้นะครับ
ติดตามรายงานสดได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดคดีฆาตกรรมนี้จากจังหวัดพังงาเชิญครับ

ตำรวจพังงานำตัวคนร้ายฆ่าอดีตสทพังงานหลายสมัยฝากขังศาล

ขณะเดียวกันเมื่อช่วงสี่นาฬิกาที่ผ่านมาทางตำรวจนำตัวคนร้าย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ไม่มาทำช่วงเช้าเพราะว่าหวั่นว่ากลัวจะมีเหตุรุมประชาธรรมกัน
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนร้ายก็รับสารภาพว่าที่ฆ่า
เพราะว่าถูกดูถูกและไม่ยอมขายลูกชิ้นทอดให้ครับ
จากกรณีเมื่อวานนี้นะครับที่นางจีรวรรณสิริรักษ์อายุแปดสิบเอ็ดปี
อดีตพยาบาลและอดีตสทเมืองพังงาหลายสมัย
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในอาคารพาณิชย์สองชั้นมีร่องรอย
ของมีคมบาดที่บริเวณใต้ราวนมนะครับอีกแผลที่ลิ้นปี่และไหล่ซ้าย
ส่วนที่หน้าผากและบริเวณศีรษะพบร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
และต่อมาทางตำรวจสพเมืองพังงาและชุดสืบสวน
ภูทรจังหวัดพังงาลงพื้นที่ติดตามคนร้าย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับพบผู้ต้องสงสัยเป็นชาย
ขับขี่รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงเข้ามาที่จุดเกิดเหตุจนช่วงเย็นครับ
ทางตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ก่อนนำตัวมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ทราบชื่อนายพันธวัฒน์นะครับชัยนาคินอายุยี่สิบเอ็ดปี
อาชีพรับจ้างส่งแก๊สหุงต้มพร้อมด้วยของกลางนะครับ
เสื้อผ้าเปื้อนเลือดอาวุธมีดรถจักรยานยนต์
ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าจริง นายธนวัฒน์หรือว่านายโอเนี่ยนะครับ
บอกว่าประมาณสิบนาฬิกาวันนี้ได้ขับรถผ่านมาที่หน้าบ้านคนตาย
ซึ่งปกติจะมีลูกชิ้นทอดขายอยู่หน้าบ้านจึงได้จอดรถหน้าบ้านและได้ตะโกนถามผู้ตายที่นั่งอ่านหนังสือ
อยู่ภายในบ้านว่าซื้อลูกชิ้นทอดแต่คนตายเนี่ยบอกว่าไม่ขาย
คนร้ายรู้สึกโกรธที่คนตายพูดมาเหมือนกับไล่ให้ไปจึงขับรถอ้อมไปทางหลังบ้านนะครับ
จากนั้นได้แอบเข้าไปทางหลังบ้านคว้ามีดทำกับข้าวในห้องครัวติดมือเพื่อจะทำร้าย
พอคนตายเห็นจึงรีบหนีขึ้นชั้นสองคนร้ายก็วิ่งตามครับขึ้นบันไดแล้วใช้มีด
้วงแทงหลายครั้งจนสิ้นใจตายที่ชั้น๒แล้วหลบหนีออกทางหลังบ้าน
ขับรถเอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งใกล้รั้วโรงเรียนอนุบาลพังงา
แล้วขับกลับร้านแก๊สนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วทำงานตามปกติ
ก่อนที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้
สำหรับแรงจูงใจนะครับคนร้ายบอกว่า
คนตายชอบด่าว่าเวลาไปส่งแก๊สเนี่ย
ถังแก๊สเก่าบ้างถังไม่ดีบ้างส่งให้ช้าบ้าง
เก็บมาเป็นความแค้นในใจตลอดมา
ประกอบกับสองวันนี้ได้มีความเครียด
จากที่ไปทำลูกสาวของชาวบ้านเขาท้องคนหนึ่ง
ทางแม่ฝ่ายหญิงก็ให้หาเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเพื่อไปทำแท้ง
หากไม่ให้จะไปแจ้งความเอาผิดทำให้เกิดความเครียด
วันเกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้จึงขับรถมาส่งแก๊สบริเวณนี้
และจะแวะซื้อลูกชิ้นก็เกิดความโกรธแบบควบคุมตัวเองไม่ได้

ขณะเดียวกันนะครับเมื่อช่วงสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจคุมตัวในโอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุด
เพื่อเลี่ยงญาติผู้เสียชีวิตและเหตุรุมประชาธรรม
จุดแรกเริ่มจากชี้จุดเกิดเหตุบริเวณอาคารพาณิชย์
นำตัวผู้ต้องหาชี้ประตูหน้าอาคาร

กระทั่งเข้าทำงานตามปกติ
เบื้องต้นนายโอยืนยันว่าเหตุที่ทำไปจากบันดาลโทษะครับ
ซึ่งตนเองเข้าขอลูกชิ้นทอดแต่ผู้ตายไม่ขายให้
ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตขอให้พนักงานสอบสวนนะครับตรวจปัสสาวะผู้ต้องหาเพื่อหาสารเสพติด
ซึ่งพบว่าปัสสาวะมีสีม่วงนะครับ ด้านนางสาวทิพาพร สิริรักษ์อายุ ห้าสิบหก ปีครับ
ลูกสาวผู้เสียชีวิตกล่าวว่าตามที่คำรับสารภาพของผู้ต้องหาว่าบันดาลโทษะ
จากเหตุเข้าซื้อลูกชิ้นทอดนั้นไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าขณะเกิดเหตุ
ยังไม่มีการตั้งโต๊ะขายลูกชิ้นผู้ตายเนี่ยนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงนั่งเล่นนะครับ
โดยส่วนตัวและญาติญาติมั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากยาเสพติดนะครับของผู้ต้องหาที่เสพอยู่
ซึ่งตนเองและผู้เสียชีวิตรู้จักกันมาก่อนจากการส่งแก๊สที่บ้านยืนยันไม่เคยมีปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้ครับ กับ
คนร้ายนี้เรารู้จักกันมาก่อนมั้งหรือเปล่า ก็เขาส่งแก๊สที่บ้านอยู่อะค่ะ เคยเคยมีปากเสียงกันมาก่อน ไม่เคยค่ะ นางทิพาพรนะครับยอมรับว่าตอนนี้สภาพจิตใจของญาติญาติค่อนข้างแย่ครับ
รวมถึงคนพังงาด้วยเพราะในพื้นที่พังงา

การลักษณะแบบนี้มาก่อนนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ตายนะครับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่น
ตายโดยเจตนาและไต่ตรองไว้ก่อน
ขณะที่คนร้ายได้กล่าวขอโทษไปถึงญาติพี่น้องคนตาย
บอกว่าที่ทำลงไปนั้นเพราะความโกรธจนควบคุมสติไม่ได้
หากย้อนกลับไปได้จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ
ขณะที่ด้านหลังของผมนี่คือบ้านจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางญาติปิดบ้านเงียบนะครับ
แต่ยังคงตั้งป้ายขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นลวกอยู่หน้าบ้านเช่นเดิมนะครับ
ขณะเดียวกันตอนนี้ญาติญาติได้ไปรับศพนะครับ
แล้วก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาในเย็นวันนี้ครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพังงาครับ ครับก็เป็นความคืบหน้าสำหรับคดีฆาตกรรมโหดอีกหนึ่งคดีงาน นี้ตำรวจก็จับกุมตัวได้เร็วนะฮะ ครับค่ะ ใช่ ตำรวจทำงานเร็วมากจริงๆ นะคะ เพราะว่าสามารถจับกุมได้เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ด้วยซ้ำ อืม แต่ว่าคนเนี่ยสาปแช่งคนร้ายเยอะเลยเพราะชาว บ้านบอกว่า